ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
คู่นี้เนี่ยเขาคบหาดูใจกันมาสักพักนึงแล้ว

แต่ว่ามีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าทั้งคู่เนี่ย
เตรียมตัวที่จะไปฝากไข่ฝากสเปิมกันว่า

นั่นน่ะสิก็คือมันมีข่าวเป็นกระแสข่าวเล็ดลอดออกมาว่า
ยังไม่ทันจะแต่งก็มีข่าวว่าจะไปฝากไข่ฝากสเปิมกันแล้ว
ไม่รู้ว่ากลัวจะแต่งช้าจนไม่ทันการ
หรือมีแพลนเกี่ยวกับเรื่องทายาทกันแน่นะคะ

รีบคว้าตัวหนุ่มหลุยมาเจาะไมค์สัมภาษณ์ให้สิ้นเรื่องกันไปเลย
ซึ่งหนุ่มหลุยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้คิดจะไปฝากสเปิร์มอะไรทั้งนั้น
ยืนยันมั่นใจว่าน้ำยาดียังใช้การได้แน่นอนจ้า
คือเป็นคำถามที่มันไล่มาจนการมีคำตอบว่าจะฝากหรือไม่ฝาก
ถ้าเขาให้ฝากให้ฝากไหมเขาบอกก็น่าฝากนะตุ้ม ผมหลุย
อยากฝากแล้วก็โอ้โหผมอ่านยังผมแต่ผมยังเชื่อมั่นในตัวเองว่ายังมีศักยภาพ
อยู่ครับ ไหวแน่นอนโถเราเราดูเราจะ ยังไม่ต้องถึงปากครับ
ถือว่าตัวเองดูแลตัวเองได้ได้ดีในระดับหนึ่งเรื่องเรื่องเรื่องกินเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องพักผ่อนก็ผมว่ามันไม่จำเป็นหรอกมั้งทางผู้หญิงนี่ก็สำคัญกว่า แล้วก็ เราก็ได้ปรึกษากันทางเขาแต่ว่าดูเขาก็ยังเป็นคนที่สุขภาพดี แต่ว่าผมก็อยากที่จะให้เขาไป check up ในในในส่วนของโดยรวม โดยรวม โดยรวม นะฮะคือ

ก็ต้องมั่นใจในเรื่องศักยภาพของหนุ่ม ต้องถึงว่าเขาไม่ยอมใครอยู่แล้วไม่รู้จริงเหรอแต่อยากจะไปพิสูจน์หลักฐานใช่ไหม ใช่